แต่ว่าข่าวแรกค่ะพาไปดูภาพจากงานศพนะคะ
ของน้องอาร์มลูกชายของพี่เอ๋เชิญยิ้มค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าจากข่าวที่แบบเป็นการสูญเสียนะคะ
มีการเสียใจเกิดขึ้นกลายเป็นดราม่าทันทีค่ะ
เมื่อพี่เอ๋เชิญยิ้มออกมาไลฟ์สดไม่พอใจค่ะ
กลุ่มเพื่อนของน้องอาร์มเนี่ยแหละค่ะ
ก็คือมันมีภาพบอกว่า ถือภาพเนี่ยค่ะ

ไปทำคอนเทนต์นะคะตามล่าหาผีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดดราม่าเกิดขึ้นว่าเอ้า
ทำไมเอาเพื่อนมาหากินอะไรแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ
ทั้งที่น้องอาร์มเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไม่กี่วันค่ะ

แล้วก็สังคมพร้อมชี้แจงนะคะว่าที่ทำไปเนี่ย

แต่ว่าเป็นเจตนารมณ์ของอาร์มเองตั้งแต่มีชีวิตอยู่นะคะ
บอกว่าถ้าไปไหนเนี่ยไปทำรายการที่ไหนเอาลูกกูไปด้วย

เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับเพจนี้มาตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่นะคะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะในงานสวดพระพิธรรมน้องอาร์มค่ะ
คืนที่ห้าแล้วคุณผู้ชมที่วัดเชิงไหวบางซื่อค่ะ

มาติดทำเป็นซุ้มไว้อะไรแบบนี้เลยค่ะ
พร้อมกันนั้นนะคะยังได้เปิดเพลงที่อาร์มเนี่ย
แต่งแล้วก็ร้องเอาไว้ก่อนเสียชีวิตสามเพลงด้วยกัน

อันนี้คือกีต้าตัวโปรดของน้องอาร์มเลยนะคะ

ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะร้องไห้นะคะ

ลูกชายก็คือเสียแบบตายโหงอะนะคะ
อย่าล้างเขาไว้เลยนะคะให้เขาไปดีเถอะ

ไอขึ้นแบบนี้เป็นหมอกขาวขึ้นทันทีคุณผู้ชม
ช่างภาพต้องขอหยุดถ่ายก่อนค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก่อนสัมภาษณ์ได้เช็ดกล้องแล้ว
เพราะว่าตอนที่ไปอันนี้คือภาพเอาเอาผ้าเช็ดอะ
ตอนที่ไปฝนตกแล้วปกติเวลาถ่ายเนี่ยมันจะมีความชื้นเกิดขึ้น
ช่างภาพก็เช็คแล้วเช็คอีกก่อนที่จะสัมภาษณ์พี่เอ๋เนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งเราต้องแบบว่าขอสัมภาษณ์ใหม่
เราไปฟังเราก็ไปดูช็อตนี้กันเลยค่ะ
เรียบร้อยครับนะก็อย่างที่ผมบอก
ผมกับน้องเพื่อนของลูกเนี่ยผมก็ให้อภัย
เพราะผมเข้าใจเจตนาของพวกเขาดีว่า
ลูกผมเสียผมก็จิตใจผมแย่ไปอยู่แล้ว

มันมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา
ไม่อยากเผาเลยไม่อยากเผาเลย

คืออย่างน้อยถ้ามันมีร่างมันผมสามารถมาหามันได้

ที่แบบร้องไว้ก่อนที่จะเสียด้วย

มันมีช็อตหนึ่งด้วยที่สัมภาษณ์อยู่

คือแบบคุณผู้ชมอย่าว่างมงายเลยนะคะ
คือเรื่องเทคนิคเราเช็คแล้วเช็คอีก

เพราะว่าสัมภาษณ์อยู่ก็ต้องแบบขอแบบขั้นจังหวะก่อนแบบนี้
คุณผู้ชมพี่เอ๋คุณผู้ชมบอกด้วยนะคะ
ยังสัมผัสได้ว่าอามาหาค่ะอยู่ใกล้ทุกคืนเลยค่ะ
โดยเฉพาะกับน้าก็คือแฟนใหม่ของพี่เอ๋เนี่ยค่ะ
เพราะว่าตอนสมัยที่เขา มีชีวิต อยู่เนี่ยเขา เคยบอกมันเป็น เซ็นเซอร์เดี๋ยวให้ดูนะนี่คือ
ว่าเขาจะดูแลน้ากับหลาน
ก็คือลูกของพี่เอ๋เนี่ยแหละค่ะสองคนอย่าง ดีค่ะ แต่พี่เอ๋เนี่ยไม่อยากจะพูดเยอะ เรื่องสัม พงสัมผัสเพราะ ว่ากลัวคนจะดรา ม่าว่า งมงายเนี่ย แหละค่ะ อืมคลิปคือวันที่สามที่น้องเสียไปแล้วที่พี่เอ๋เขามาไลฟ์สดนะคะ มี แต่เมื่อกี้ ตอนที่ผม ปิดเนี่ยกดปิด อะมันเลื่อนมาปุ๊บมันก็ ถอยกลับ มันถอยกลับเอง นั่นแสดงว่าอา เอ๊ะพี่แจ๊คแล้วในคลิปประตูนี่คืออะไรคะค่ะ
ความเชื่อนะคะ เน้นว่าเป็นความเชื่อว่าลูกมา หาที่ บ้านค่ะ อย่างไร ก็ตามแต่ ค่ะกำหนด ตามกำหนด เดิมเลยวันนี้ค่ะ ก็ก็ก็จะมีพิธี ฌาปนกิจน้องอาร์มตอน ห้าโมงเย็น เช่นเคยค่ะโดยครอบครัวและกลุ่มเพื่อนจะใส่เสื้อสีชมพูเนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นค่ะ ก็สกรีนชื่อนะคะว่าพีรพล มันเป็น เซ็นเซอร์ให้ดูนะ นี่คือผม กด เซ็นเซอร์นะฮะแต่เมื่อกี้ตอน ที่ ผมปิดเนี่ย
ซึ่งเป็นชื่อจริงของน้องอาร์มเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
โดยงานสวดศพเมื่อคืนนี้นะคะก็มีศิลปินตลกมาร่วมไว้อะไรมากมายจริงค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะมีทั้งนายกสมาคมตลกนะคะพี่โอบะเสียงเหนอค่ะ
พี่เจรเชิญยิ้มนะคะก็มากับแฟนสาวด้วยค่ะ
พี่ปลาคาร์ฟเชิญยิ้มเนี่ยค่ะมาร่วมเล่นดนตรีปี่พาดอาลัย
หลานรักแบบจัดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
โดยงานเมื่อคืนค่ะพี่บอลเชิญยิ้มรับเป็นเจ้าภาพเพราะผูกพันกับครอบครัวพี่เอมากค่ะ บ้านเดิมก็อยู่แถวนี้เลยอยู่แถว
คิดว่าเป็นอาร์มที่เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวพี่บอลนะคะ
เสียดายที่อาไม่ได้เป็นนักร้องอย่างที่เคยฝันไว้ค่ะ
เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงพี่บอลนะคะกับพี่ประคาบเชิญยิ้มกันเลยค่ะ
ตอนแรกผมเพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพ
ผมไปเล่นต่างจังหวัดมาประมาณตีห้าเกือบจะหกโมง
พี่เอ๋โทรเข้ามาแล้วผมไม่ได้รับสายผมอาบน้ำอยู่

เพราะตอนแรกดูข่าวไม่รู้ว่าเป็นลูกใคร ดู
ดูในเฟสที่เขาแชร์กันเราก็ไม่รู้

ตกใจอยู่ตกใจอยู่เพราะว่า
ร่วมงานกันครั้งสุดท้ายที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
อายุยังน้อยอยู่เลยอายุยี่สิบหกเอง
ยังมีโอกาสทำงานช่วยพ่ออีกเยอะเลย

อันนี้นักดนตรีนี่มาช่วยกันเยอะแยะมากมายเลยนะ

ก็รู้ข่าวก็มากันตั้งแต่คืนแรก

โดยเมื่อคืนนี้ค่ะแม้จะฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม

ก็ยังจัดเวทีใหญ่ค่ะข้างวัดเลยค่ะนี่
จัดใหญ่ค่ะเล่นคอนเสิร์ตเป็นคืนที่สองติดต่อกันค่ะ
คือเป็นความตั้งใจของอาร์มเคยพูดไว้บ่อยนะคะ

ถ้ากูตายไปเนี่ยมึงกูจัดคอนเสิร์ตให้กูแบบนี้เลย

แล้วอาร์มยังบอกน้ำนะคะซึ่งเป็นแฟนสาวของตัวเองเนี่ยค่ะไว้ว่า

เขาอยากให้คนจดจำภาพหน้าหล่อไว้นะคะ

เวทีร้องเพลงมาก่อนด้วยนะ คือเขามีความฝันเป็นนักร้องค่ะอ๋อเหรอ
ซึ่งวันนี้ค่ะเวลาห้าโมงเย็นก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ก็ติดตามข่าวได้กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
แล้วก็เราก็ในฐานะที่ทำข่าวมาตลอด
ขอไว้อะไรด้วยนะกับการสูญเสียครั้งนี้
คือมันช็อกจริงนะคะแล้วก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย

แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่เอ๋ให้ผ่านพ้นเรื่องราวไปได้ด้วยค่ะ